คุณผู้ชมครับวันนี้วันตรุษจีนนะครับ
ดังนั้นทีมข่าวของเราจะพาคุณผู้ชม
ไปดูบรรยากาศการจัดเทศกาลตรุษจีนเยาวราชหรือว่าไชน่าทาวน์กันนะครับก็ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการจัดเตรียมงาน
ทั้งบริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ ตลอดจนแผงค้าริมถนน ก็ปิดเป็นถนนคนเดินกันนะครับ แน่นอนละครับ ก็จะมีเรื่องของความเป็นมงคล ไปไหว้เจ้ากันรวมถึงไปรับประทานอาหารอร่อยๆกันด้วยนะครับ ดังนั้นติดตามบรรยากาศได้จากคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรามีรายงานเข้ามาครับเชิญครับ
ราชวงศ์และตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีประชาชนบางส่วน

สาวมาเดินเที่ยวเทศกาลตรุษจีนที่เยาวราชค่ะ

แล้วก็ยังตั้งใจมาซื้อชุดกี่เผาเพิ่มเพื่อใส่เดินเที่ยวในวันนี้
ขณะที่มีบางส่วนนะคะแม้จะไม่ใช่ชาวไทยเชื้อสายจีน

จึงตั้งใจใส่เสื้อสีแดงเป็นมงคลมาเที่ยวย่านเยาวราชค่ะ
ทำบุญเสริมดวงด้วยค่ะ

ไปวัดไตรมิตรมาแล้วค่ะแล้วก็ตรงเทียนฟ้าแล้ว
คือพวกเรานะครับเป็นเป็นชาวเชียงใหม่นะฮะมาจากบินมาจากเชียงใหม่วันนี้เลยแล้วทีนี้ก็คือได้ยินว่าที่เยาวราชมีงานเราก็เลยมาอยากมามาร่วมงานแล้วก็ มาดูประเพณีของจีนอะไรแบบนี้ครับผม
ด้านเจ้าของร้านแผงขายเสื้อที่มาวางขายบนถนนเยาวราชทุกปีนะคะบอกว่าปีนี้เสื้อกี่เผาทั้งแบบของผู้หญิงและผู้ชายยังถือว่าขายได้ดีค่ะ
รวมไปถึงเสื้อยืดลายตามปีนักศัตริย์ก็ยังขายได้ตั้งแต่ช่วงเช้า แล้วก็ตั้งใจว่าจะวางขายไปจนถึงช่วงดึกวันนี้ เพราะคาดว่าคนจะมาเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใกล้งานมันก็จะไม่ค่อยมีคนมา
แต่พอใกล้งานแล้วคนก็มาเรื่อยก็ขายดี
ด้อยกว่านิดนึงแต่ว่าไม่ไม่ทำไม่ทำให้มันเสียหายอะไร

ผู้ค้าหลายเจ้าก็คาดการณ์ว่าในช่วงเย็นวันนี้จะยิ่ง
มีประชาชนเดินทางมาร่วมงานตรุษจีนเยาวราช

จึงได้มีการจัดเตรียมสต๊อกสินค้าไว้อย่างพอเพียง
ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่เองก็มีการเตรียมความพร้อมสำหรับดูแลประชาชน

ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังได้ประชาสัมพันธ์ไปถึงประชาชน
ให้ใช้ความระมัดระวังในการพกพาสวมใส่เครื่องประดับของมีค่า
และไม่วางทรัพย์สินที่มีค่าไว้ในรถยนต์
เพื่อเป็นการลดมูลเหตุจูงใจไม่ให้ก่อเหตุอาชญากรรมค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมาเดินเที่ยวเทศกาลตรุษจีนที่เยาวราช

ที่บริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ
ก็จะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยจีน
รวมไปถึงตลอดถนนเยาวราชนะคะ

สามารถมาเดินเที่ยวชมสัมผัสบรรยากาศได้ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลยค่ะ
ชดารัตน์โภคธนวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากถนนเยาวราชค่ะ
ของเราด้วยนะครับ แล้ว ก็บรรยากาศก็ถ้าช่วงเย็นเนี่ยจะเริ่มคึกคักมากยิ่งขึ้น ไปเที่ยวชมกันได้นะครับ ใช่ อืม ค่ะอาหมวยเหมียวอาหมวยชดารัตน์รายงานมาน่ารักเชียวนะคะครับ